ทึกกลางห้างทองอยู่ในห้างดังจังหวัดขอนแก่นโจรเนี่ย
ทรงโจรมาจากไกลคือรูปภัณฑ์สันธารโจรมากเลยฮะ
คือคุมหมวกไอ้โม่งและควงปืนถือกลางมาแต่ไกลฮะ
จากนั้นเข้าไปชิงทองสามสิบสามบาททุกวันนี้มันเท่าไหร่ยี่สิบเก้าบาท
เพราะฉะนั้น สามสิบสาม บาททองคำเป็นล้านบาทฮะ
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเอาใหม่ได้ไหมตั้งแต่เดินเข้ามาเลย
ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยโชว์ปืนแล้วคุมหน้าไปเอานี่เอาหยิบยิงมาแล้วฮะ
แล้วเข้าไปก็ชิงทองแผงฮะแผงหนึ่งหนึ่งบาท หยิบไปเนี่ยกำใหญ่ๆเลยอ๋อ

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะฮะห้างทองกิรติอยู่ในห้างเซ็นทรัล
เซ็นทรัลขอนแก่นจับภาพไว้ได้
คือคนร้ายมาเนี่ยคือเดินมาเนี่ยเหมือนคนไม่สนใจเขา
พนักงานเขาก็ขายของลูกค้าเขากำลังเลือกทอง

ไม่ให้เกียรติโจรเลยเหรอ ในเมื่อไม่ให้เกียรติโจร เออ
ลั่นไกลโป้งหนึ่งนัดเข้าใจว่าถ้ามีหัวกระสุนมันพุ่งไปโดนเพดานเลยฮะ
แต่มันมีหรือไม่มีตอบไม่ได้แต่เสียงมันดังสนั่นหวั่นไหว
คราวนี้แหละเออให้เกียรติก็ได้วะ
ตัวใครตัวมัน ลูกค้าก็หนีไปพนักงานก็หนีไปฮะ
ส่วนโจรหยิบทองได้ก็หนีไปเช่นเดียวกัน
ขำว่ะแปลเป็นไทยขำว่ะเสื้อมัน
จากนั้นจากในห้างวิ่งออกไปทางประตูหน้าห้าง
แล้ววิ่งหนีออกไปที่ลานเนี่ยผ่านต้นคริสต์มัสที่ห้างเซ็นทรัล

เหตุการณ์นี้เกิดประมาณสักหนึ่งทุ่มของยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เจ้าที่ก็ไปตรวจสอบไปตรวจสอบหลังจากมีการหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ตามรูปภัณฑ์ของปืนเนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นปืนขนาดเก้า
ขนาดเก้ามิลลิเมตรแต่ดูแล้วเนี่ย
มันไม่มีมันไม่มีเหมือนเหมือนรอยกระสุนโดนยิงเหมือนกระสุนยิงออกไป
เพราะว่ามันมีเสียงดังมีปลอกกระสุนปืนอยู่แต่ไม่มีหัวกระสุนปืน
ดังนั้นสันนิษฐานเบื้องต้นว่าปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเป็นแบล็งกัน
แบล็งกันเหมือนเอาไว้ยิงตอนปล่อยตัวนักวิ่งเข้าที่ระวังโป้ง
หรือเอาไว้ยิงในการที่จะเอาไว้ข่มขู่เอาไว้ยิงไว้ซ้อมเฉยนะฮะ
เพราะว่าไม่มีหัวกระสุนในที่เกิดเหตุและพบทองหนึ่งเส้นร่วงอยู่ด้วย
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเตรียมขยายผลต่อไป
ทองหนึ่งเส้นร่วงอยู่ไม่ได้ร่วงหน้าร้านนะแต่ไปร่วงอยู่ที่ร้านข้าวเหนียว
คือออกจากห้างไปแล้วตำรวจย้อนรอยแกะรอยคนร้าย
เขาเดินมาตั้งแต่ถนนรถไฟด้านหน้าถนนศรีจันทร์
จากนั้นก็เดินผ่านลานข้าวเหนียวมา
พอเดินผ่านลานข้าวเหนียวก็เดินขึ้นบันไดเลื่อน
ห้างนี้อยู่ห้างทองอยู่ชั้นสองเหรอใช่อยู่ชั้นสองของเซ็นทรัลนะฮะ
เดินขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาชั้นสอง
จนกระทั่งหลังก่อเหตุพอขโมยทองมาแล้วนะ
หลังก่อเหตุคนร้ายใช้ทางรถไฟสายเก่า

คือเป็นป่านะเข้าใจคนร้ายพยายามจะอาศัยช่วงนั้น
แต่วินาทีดังกล่าวนี้และเหตุดังกล่าว
จุดดังกล่าวมันไม่มีกล้องวงจรปิด

ว่าก่อคดีตรงนี้จะหนีไปตรงไหนนะครับ
เจ้าหน้าที่เองก็พยายามจะขยายผลจากภาพกล้องวงจรปิดนะครับ
ยังยังหาไม่เจอในการเบื้องต้น
ส่วนกล้องอีกมุมหนึ่งของสถานีรถไฟ

แล้วก็เดินเชิดอยู่ในตลาดนัด

ว่ามีการชิงทองกันที่ห้างดังจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะขยายผลต่อไปว่าตกลงแล้วเนี่ย
คนร้ายหลบหนีไปทางไหนแน่
พยายามปรูพรมปรูพรมไปในพื้นที่
และขยายผลว่าโซนนี้มีใครน่าสงสัยบ้าง

เอามาสอบปากคำแล้วที่โรงพักเมืองขอนแก่นฮะ
แต่คนที่ถูกคุมตัวเนี่ยเขาปฏิเสธ

แต่ผมไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการชิงทอง
แต่ประการใดตำรวจเอาล่ะยังไม่ปักใจเชื่อ
แต่มีการสอบปากคำตรวจลายนิ้วมือ
ตรวจเขม่าวดินปืนแล้วว่าเวลายิงโป้งเนี่ย

แต่ในเมื่อยังไม่มีอะไรที่มันสมเหตุสมผลกัน

ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรขอนแก่น

ท่านบอกตั้งรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาทฮะ
สำหรับใครก็ตามที่สามารถแจ้งเบาะแสคนร้ายราย
โอ้โหแล้วเราดูอย่างนี้เราก็ดูไม่ออกฮะ
ใครก็ตามที่สามารถแจ้งเบาะแสคนร้ายรายนี้ได้
ก็เตรียมรับรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาทเอาไว้ได้เลยนะครับ
แต่การก่อเหตุครั้งนี้ผ่านมาหนึ่งวันเต็มๆแล้วก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายรายดังกล่าวนี้
น่าจะเกินฝีมือตำรวจขอนแก่นนะนะ
รับรองว่าไม่ได้ใช้ทองไม่ได้ใช้เงินสักบาทแน่นอน